คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดชนบุรี
ผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเก๋งไปจอดหน้าร้าน
แล้วก็แฟนสาวเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ไม่รู้ว่าแฟนสาวเข้าไปซื้อนานเกินไปหน่อยหรืออะไรหรือเปล่า
เนี่ยนะอยู่ดีก็ขับรถพุ่งชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็แบบขับออกไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ป้าคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์มาพอดีมาจอดพอดี
คือดูจากระยะก็ไม่ได้ว่าไปขวางอะไรมากมายนะ
ไม่พ้นหรืออะไรนะ หรือถ้าไม่พ้นคุณถอยหลังก็ที่เยอะ
แล้วแฟนสาวเขาออกมาแฟนสาวเขาออกมาก็ถอยรถหน่อยหนึ่งแบบนี้นะครับ
เหมือนกับเดินเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะขับรถไปกันนะฮะ
รถเก๋งสีขาวคันนี้นะครับที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
คือพอจักรยานยนต์คันนี้เจ้าของเขาเข้าไปแล้วด้วยนะ
แล้วแฟนสาวก็ขึ้นรถไป แล้วก็ขับกันออกไปเลยนะ
ทำไมอะทำแบบนี้ทำไมอะเออไม่เข้าใจค่ะ
เกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ก็คือวันนี้ก็คือเมื่อคืนไงเที่ยงคืนครึ่งมันก็เออนับเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกชนเขาก็ใจดีมากนะไม่เป็นไรไม่ติดใจเอาความอะไรช่างมัน
ไม่ได้มีการแจ้งความอะไรเอาไว้อะค่ะแต่ภาพนี้มันทำให้โอ้ทำไม
ไปชนเขาแล้วก็เนียนขับออกไป ป้าเขาก็เห็นแล้วเขาก็เดินมาดูนี่

แฟนสาวก็ออกมาอะไรไม่รู้ชี้โบชี้เบ๊อะไรอย่างนี้

เออสงสัยจะหงุดหงิดรอแฟนนานหรือไง
รู้แล้วคนอื่นเขาทรัพย์สินเสียหายอย่างนี้
มันก็แจ้งความได้นะทำให้เสียทรัพย์
อืม อ้าว ค่ะ งง
อยากจะอธิบาย ต้องรอเตยเจ้าตัวนะว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ
ก็ทางเจ้าของรถจักรยานยนต์เขาไม่ติดใจ ใช่ค่ะอืม